อย่าแตกตื่นคุณผู้ชมอย่าแตกตื่นกรมควบคุมโรคเขาบอกไว้
แต่ว่าเจอแล้วนะครับเป็นชาวไนเจรียที่นี่ฮะป่วย
ฝีดาดวานอนหรือว่าฝีดาดลิงนั่นเอง รายแรกในประเทศไทยครับ เออ
เรื่องนี้เนี่ยเปิดเผยมาจากนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ
ปกติก่อนอันนี้เราจะได้ยินแกพูดแต่เรื่องโควิด

แต่ว่าล่าสุดนี้ก็มาแถลงนะครับ
เรื่องของการพบชาวไนเจรียเนี่ยติดฝีดาดลิงที่ภูเก็ต
โดย สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มีการแจ้งมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตว่า
พบผู้ป่วยต้องสงสัยว่าติดเชื้อโรคฝีดาดลิง
ก็เลยมีการส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค
กองระบาดวิทยาและสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด นครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่ไปเลยไปสอบสวนโรคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับ
พบว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ชายชาวไนเจรียอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ประวัติของเขาคือเดินทางมาจากไนเจรียครับ
แล้วเขาก็มีอาการป่วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อาการมีอะไรบ้างก็ทั่วไปครับมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกมีผื่นแดง
มีตุ่มนูนแดงมีตุ่มหนองด้วย
แล้วมันเริ่มขึ้นที่อวัยวะเพศเป็นจุดแรกนะ
ลามไปใบหน้าลามไปที่ลำตัวแขนด้วย
ก็เลยเก็บตัวอย่างเชื้อเพื่อส่งตรวจครับ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันว่าเขาติดจริงจากห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ก่อนที่ทีมสอบสวนควบคุมโรค
รวบรวมข้อมูลการสอบสวนโรคจนเป็นประกาศออกมา
ภายใต้คำแถลงของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ฉะนั้น confirm ยืนยันแล้วนะคุณผู้ชมว่า
ชายชาวไนเจีเรียคนนี้ติดฝีดาดลิงครับ
ขณะนี้มีการมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต
ดำเนินการติดตามประเมินความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในพื้นที่
และติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงติดโรค
คือมีคนเสี่ยงในสิบเก้าคน
ก็จะให้มาตรวจสอบหาโรคครับ
แต่เบื้องต้นไม่พบบุคคลใดได้รับเชื้อหรือว่าติดโรคดังกล่าว

นายแพทย์โอภาสครับบอกว่าขอประชาชนคนไทยอย่าตื่นตระหนก
แล้วก็มั่นใจได้ว่ากระทรวงสาธารณสุข
มีความพร้อมในการรับมือโรคฝีดาดลิง
ทั้งมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวด
และให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาดลิง
เช่นถ้ามีอาการตุ่มน้ำใสหรือว่าตุ่มหนองที่ผิวหนังตามตัว
แล้วก็อย่าลืมครับคุณผู้ชมไม่ควรใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับ
นอกจากโควิดตอนนี้ระบาดอีกรอบก็ฝีดาลิงเข้ามารายแรกแล้วนะ